ไปเที่ยวกันนะครับลำน้ำเข็กเป็นที่ขึ้นชื่อของการล่องแก่งตอนนี้เนี่ยที่นั่นเนี่ยดอกศิลาวารีเนี่ยเริ่มที่จะบานแล้วนะครับชูช่อออกมาแบบนี้เป็นลักษณะของลำน้ำเข็กนะฮะที่พิษณุโลกคือบอกว่าถ้าดอกนี้บานเมื่อไหร่เนี่ยฤดูการท่องเที่ยวเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับดอกศิลาวารีนะครับอะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมดูจากหน้าจอได้เลยอยู่บนโขดหินกลางลำน้ำที่เห็นเนี่ยดอก
หรือว่าดอกไม้น้ำเป็นดอกไม้น้ำหายากของพิษณุโลกนะครับมันโผล่ชูก้านอวดโฉมในลำน้ำเข็กที่บ้านแก่งสกริดตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับทุกครั้งที่ดอกศิลาวารีชูช่อนั่นเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับในแต่ละปีของลำน้ำเข็กลักษณะของดอกศิลาวารีเนี่ยเป็นดอกตูมเล็กๆครับขนาดครึ่ง